คุณผู้ชมมาดูเรื่องปวดหัวของพี่เอกชัยกันหน่อยดีกว่า
แต่หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องปวดหัวที่ดูแล้วก็ฮาเหมือนกันนะคะ
ตกลงเนี่ยเขาใช่เอกชัยจริงหรือเปล่า

ความวุ่นวายนี้ค่ะ เออจริงค่ะจัดไปเลยค่ะ เอาดูสิดูคลิปมาเออ สวัสดี เป็นไงล่ะนี่คือหน้ากู นะ น้ำลายเลย
แล้วทีนี้ที่มึงเอารูปกูไปลงอะหมายความ
ว่าไง ดีเลยดีเลย คือยังไง ยิ้มเฉยเลย ร้อง แล้วมึงเอารูปกูไปขึ้นทำไม

แล้วมึงเนี่ยเหรอเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยมึงอะ

ก็นี่ไงกูไงเอกชัยศรีวิชัย
แหมถ้าไม่ใช่ตัวจริงเดี๋ยวก็ให้โชว์เพลงหมากัดสักท่อนฮุกหนึ่งเลย
เป็นไงคุณผู้ชมคนอะไรทะเลาะกับตัวเอง

คือพี่เอกชัยเขาก็โทรหาไปคนนึงเนี่ย

บุญรอบศรีวิชัยนี่คือชื่อพี่เอกชัยจริงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าสาเหตุที่พี่เอกชัยไม่สามารถใช้เอกชัยศรีวิชัยได้

บอกว่าเป็นใครเนี่ยเป็นเอกชัยตัวปลอมหรือเปล่า

พี่เอกชัยก็เลยโมโหแหม่ตบเข่าฉาดเลยงั้นโทรวีดีโอคอร์ ดูสิ งัดกัน ตั้ง
ใช่เอกชัยหรือเปล่าแหมเดี๋ยวให้โชว์หมากัดเลยเนี่ย
โทรไปปุ๊บคุณผู้ชมค่ะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันเลย
โทรไปก็เหมือนโทรคุยกับตัวเองพี่เอกชัยบอกอย่างนี้
ตอนโทรไปเอาอย่างนี้บุญรอบบุญรอบโทรหาเอกชัย

สายรับค่ะก็เปิดเสียงโทรศัพท์กันอย่างเดียวพูดกันไปพูดกันมาไม่รู้เรื่อง
ฝั่งทางนู้นก็ด่าพี่เอกชัยมาเป็นชุดเลย

งั้นเปิดกล้องขอดูหน้าหน่อยสิมันเป็นยังไงไอ้เอกชัยตัวนี้นะฮะ
ภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะปลายทางคือสาวที่ไหนก็ไม่รู้แหละ
ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกับชิลอยู่บ้าน
พี่เอกชัยถามอะไรก็ตอบไม่ตรงสักอย่างงงกันไปหมด
ถามกันไปถามกันมาคือตอนแรกก็โมโหแหละ
แต่พอคุยดูแล้วดูท่าเขาน่าจะไม่ใช่คนสบายดีสักเท่าไหร่
เริ่มงงแล้ว

โอเคถ้าเกิดเขาไปสร้างความเสียหายแบบ

เอกชัย inbox ไปยืมเงินร้อยหนึ่งเนี้ย

ยืมแสนหนึ่งแสนหนึ่งไอ้คนให้ก็โง่มากแล้วนะ

แล้วอินบ็อกซ์ไปขอยืมเงินให้จำไว้เลยว่า
เพราะว่าเฟซบุ๊คจริงของพี่เอกชัยศรีวิชัยชื่อว่า
บุญรอบศรีวิชัย
ส่วนภาพด้านหลังก็ใช้เป็นภาพในภาพยนตร์เรื่องเสิร์ชนั่นเองนะคะ
รอบศรีวิชัยคือพี่เอกชัยศรีวิชัยโอ้ต้องตั้งสติมากเลย

เขามีเงินเขาไม่ไปยืมเงินใครหรอก